ผู้ชมคะเปิดศักราชใหม่ต้อนรับปีลิง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็มีข่าวดีที่เหล่าดาราหลายๆคนนะคะ
เตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันแล้วนะคะ
แล้วไล่กันมาเลยตั้งแต่คุณเบ้นคุณมิกนะคะคุณแอนภูริรวมไปถึงคุณลิเดียคุณแมททิว
และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนาตาลีเกลบาว่ากำลังจะกลายเป็นคุณแม่ที่สวยที่สุดในจักรวาลแล้วค่ะ
กลายเป็นว่าที่คุณแม่มือใหม่ไปอีกคนแล้ว
สำหรับสาวงามระดับจักรวาลที่คนไทยรู้จักกันดีอย่างนาตาลีเกลโบวา
โดยข่าวที่น่ายินดีนี้ได้รับการเปิดเผยขึ้นหลังจากที่สาวนาตาลี
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีภาพที่หนุ่มดีนก้มลงจูบที่ท้องของสาวนาตาลีที่อยู่ในชุดคลุมท้องสุดสวย
ที่สื่อความหมายว่าลูกน้อยคนแรกของทั้งคู่จะลืมตาดูโลกในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ